ดูคดีนี้ครับคุณผู้ชมครับ
ฆ่าสยองฝังร่างหนุ่มกลางทุ่งนา

ผู้ชายคนนี้อายุสามสิบเก้าออกไปหาหนู
ออกไปหาหนูทุกทีก็ออกไปแบบนี้

หายไปที่บ้านไปตามหา

ตำรวจสพนใหญ่ครับเข้าตรวจสอบจุดเกิดเหตุพบศพถูกฝังดินเอาไว้กลางทุ่งนา
ในพื้นที่อำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชศรีมาครับ
ไปถึงเจอขาสองข้างโผล่พ้นดินขึ้นมาแบบนี้สวมรองเท้าสีแดง
เจ้าหน้าที่ขุดขุดขุดนำผู้เสียชีวิตนำศพขึ้นมา
ทราบชื่อคือนายวิราชสงนอกอายุสามสิบเก้าปีสภาพศพนี่โอ้โหคุณผู้ชมครับ
ไม่ปกติ ใบหน้าบวมปูดตาถลน หน้าอกแผ่นหลังมีบาดแผลถูกของมีคมปาดเกือบสิบแผลครับ
โอ้โห ที่อ่านสภาพศพตรงนี้เพราะว่า มันผิดธรรมชาติฮะอันนี้โดนทำร้ายแน่
ห่างจากจุดพบศพประมาณร้อยเมตรนะครับพบกระเป๋าสีฟ้าข้างในมีอุปกรณ์ดักหนู
ใกล้กันมีท้ายปืนผาหักวางอยู่นะครับห่างจากกระเป๋าสีฟ้าห้าเมตรคุณผู้ชม
พบขวดเหล้าขาวที่ดื่มแล้ววางอยู่ด้วยหนึ่งขวด นี่ฮะขวดเหล้าขาว
ห่างจากกระเป๋าสีฟ้าไปอีกสิบเมตรไปเจอมีดขอวางอยู่อยู่ในพงหญ้า
ส่วนอีกฝั่งห่างไปร้อยเมตรครับมีเถียงนามีเถียงนาเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบ
พบขวดเหล้าขาวที่ดื่มแล้วสองขวด ใต้เถียงนา นะครับมีปืนผาส่วนบนแตกหักตกอยู่
ปืนผาเป็นยังไงปืนผามันเหมือนกับเป็นปืนที่ทำด้วยไม้เนี่ยครับ
แล้วคล้ายส่วนที่เป็นลำกล้องเนี่ยมันยาวออกไป ยาวออกไปแล้วใช้ลูกดอกยาวๆเป็นตัวยิง อ่า
ใช้ยิงหนูยิงสัตว์ต่างเวลาไปหาเนี่ยอธิบายให้ฟังว่าปืนผาเป็นยังไง
ขณะที่แม่ของผู้เสียชีวิตครับทันทีที่เห็นศพลูกชายทำใจไม่ได้ร้องไห้ร้องไห้
ผมบอกแล้วเห็นเท้าก็รู้แล้วเห็นรองเท้าก็รู้แล้วลูกฉัน
ชาวบ้านต้องมาพยุงตัวออกจากจุดเกิดเหตุไปครับ
แม่เล่าให้ฟังบอกว่าลูกหายออกจากบ้านตั้งแต่วันศุกร์นะ
ก่อนออกจากบ้านลูกชายบอกแม่หนูจะไปยิงหนูนานะ
ปกติหลังจากดักหนูเสร็จเนี่ยนะลูกชายจะเอาหนูกลับมาให้แม่เอาไปขาย
แต่วันนั้นไม่กลับไม่กลับแล้วหายตัวไป
ก็เลยไปแจ้งความคนหายไว้ที่สพบัวใหญ่นะครับ
ออกตามหากับชาวบ้านกระทั่งมีคนไปพบศพถูกฝังดินอยู่
ไปดูเห็นรองเท้าสีแดงนั่นรองเท้าลูกฉันใจหล่นอยู่ตาตุ่มเลย
นะครับเสียใจมากเรียกร้องให้ตำรวจเนี่ยเร่งตามตัวคนร้ายให้ได้
ญาติของผู้เสียชีวิตเล่าบอกว่าผู้เสียชีวิตเนี่ยหายออกจากบ้านสองทุ่ม
จากนั้นตีหนึ่งมีชาวบ้านในพื้นที่ได้ยินเสียงคนทะเลาะกัน
แล้วมีเสียงปืนดังขึ้นสามนัด ผ่านไปสามวันก็มาเจอศพถูกฝังดินอยู่
สาเหตุการฆ่าฝังดินในครั้งนี้จากแนวทางการสืบสวนของตำรวจ
เชื่อว่ามาจากความขัดแย้งเรื่องยาเสพติดฮะเอาไม่ไปเกี่ยวอะไรกับยาเสพติดอะ
คนไปหาหนูถูกฆ่าแล้วฝังเนี่ยคืออย่างนี้ฮะ
ตำรวจเขาบอกว่าผู้ตายเคยมีประวัติต้องโทษคดียาเสพติด
อาจเกิดการทะเลาะกับเพื่อนที่มาดื่มสุราด้วยกัน
เพราะว่าพบสุราในที่เกิดเหตุด้วย
ยังไงก็ตามจะเร่งคลี่คลายคดีให้เร็วที่สุด
ขณะเดียวกันกลางดึกที่ผ่านมาคุณผู้ชมครับ
มีความชัดเจนมากขึ้นมีความชัดเจนมากขึ้น
ตำรวจพาสองคนนี้ ชายต้องสงสัย
เชื่อว่ามีส่วนเกี่ยวข้องในการก่อเหตุไปสอบสวนครับ
คุณผู้ชมครับคุณผู้ชมครับ
รายงานข่าวระบุว่าผู้ต้องสงสัยยอมรับสารภาพแล้ว

ไม่พอใจที่ไปซื้อยาเสพติดจากผู้ตายแล้วได้ไม่ครบ

อันนี้เป็นคำกล่าวห้างกล่าวอ้างคนตายพูดไม่ได้
เดี๋ยวก่อนนะถ้าฟังแบบนี้แสดงว่าผู้ตายเป็นคนค้ายาเสพติดเหรอ
อันนี้เขากล่าวหาผู้ตายอันนี้ผู้ตายพูดไม่ได้แล้ว
ตำรวจต้องหาหลักฐานมามายันกันแหละ
แล้ววันนี้วันนี้ผู้กำกับการสพบัวใหญ่

ถือว่าเป็นคดีอุกชะกันที่เกิดขึ้นที่จังหวัดนครราชศรีมาครับ